อีกอันหนึ่งก็อย่าหาทำเหมือนกันไปเขาใหญ่
ไปเจอช้างเขาเตือนเกือบตาย
ว่าอย่าเข้าใกล้อย่าบีบแตรอย่าถ่ายรูปใช้แฟลต

ปรากฏว่าอันนี้ไปชะลอรถ ถ่ายรูปแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
เคี้ยวกด เอาไม่กดดีกว่าไป บาย ยังอารมณ์ดีอยู่ เจ้าถ่ายดิ ถ่ายตัวเองทำไมอะ ข้างในมีตัว บายจ้า โอ้โห ยังฮัลโหลยังบายกับเขาอยู่เลย ยังไงก๊อฟ เออ
แล้วมันเขี้ยวไม่กุดด้วยงาแหลมเปี้ยวเลยนะครับ
เซลฟี่ระยะใกล้แบบนี้อันตรายที่สุดครับคุณผู้ชมครับ
คลิปนี้มีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าคุณใบตองพีเค

กลุ่มเขาใหญ่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ
ระบุข้อความบอกว่าสุดประทับใจนะฮะ
ประทับใจทุกปีบ้านหลังที่สามปีหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
พร้อมติดแฮชแท็กมีคนมีต้นไม้มีสัตว์ป่า
เป็นเนื้อเพลงดังในอดีตนะฮะ
แล้วก็แนบคลิปนี้ครับที่เธอไปเจอช้างป่างายาวเดินโผล่
ออกจากป่าข้างทางในระยะใกล้มากนะครับ
น้ำตกเหวนรกไปนิดเดียวเอง
ก็ดูเป็นคลิปที่ถ้าเป็นภาษาทีวี
แต่ปรากฏว่าหลังจากเธอแชร์คลิปนี้แล้วก็ทัวร์ลงครับ
ส่วนใหญ่ตำหนิทั้งนั้นเลยบอกว่าเข้าไปใกล้ช้างป่าขนาดนั้นได้ยังไง

เพราะว่าเราไม่รู้ว่าช้างมันจะหงุดหงิดขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ
บางคนมองไปถึงอันตรายที่มีมากับรถคันที่ตามหลังมา
คือถ้าช้างมันอารวาสขึ้นมาคุณผู้ชมคิดดูวิ่งเตลิดมารถคันหลังจะทำยังไงอะ
อาจจะโดนช้างชนเข้าก็ได้หรือชนช้างเข้าก็ได้นะครับ
แล้วก็เสียหลักไปชนรถเธออีกก็ได้
มีบางคนนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ไง
เอาข้อมูลมาเลยเขามีหลักปฏิบัตินะครับ
ในการเจอช้างป่ามาอธิบายนะครับ

ข้อสิบบอกว่าไม่ควรจอดรถลงไปถ่ายรูปช้างในระยะใกล้
เพราะอาจทำให้คุณวิ่งหนีขึ้นรถไม่ทัน
ควรระลึกอยู่เสมอว่าโดยทั่วไปช้างมันมักอยู่รวมกันเป็นฝูง

คุณเห็นช้างมันตัวใหญ่แบบนั้น
เข้าไปถ่ายใกล้ขนาดนั้นมันวิ่งเร็วมากนะครับ
ช้างป่าเนี่ย เออถึงตัวมันใหญ่มันก็วิ่งไวนะ
วิ่ง อย่าคิดว่ามันจะอุ้ยอ้ายนะครับ ค่ะ นี่นะฮะหลัก
คือควรจอดรถให้ห่างอย่างน้อยนะอย่างน้อยนะ

อย่าใช้แฟลชถ่ายรูปไปนั้นขาด

แล้วก็รถของคุณกีดขวางรถเขาเกิดอุบัติเหตุได้
อย่าหาทำสองเรื่องนี้ฮะ
ถ้ามันคลั่งมันวิ่งไล่วิ่งเหยียบขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะ